แฟนมวยครับ เดือนมกราคมปีหน้านะครับ วันที่ ยี่สิบหก จะมีมวยเทิดพระเกียรติรายการใหญ่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่
ข้างๆผมก็คือสารวัตรแลมโบ้นะครับคนในวงการมวยรู้จักเป็นอย่างดี จะให้ท่านพูดรายละเอียดหน่อยว่าเป็นยังไงครับ ครับ
ท่านพลเอกพิจิตร กุลนิษฐ์นะครับท่านองคมนตรีในรัชกาลที่เก้า
ท่านเชิญชวนพี่น้องชาวเขาค้อทุกคนนะครับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
มาร่วมกันแสดงพลัง น้อมรำลึกถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ผมอยากให้วันที่เก้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มกราพฤหัสปีหน้าเนี่ยครับเรามารวมกันนะครับ ที่หน้าโครงการพระราชดำริ
เพื่อเป็นการแสดงความพลังอันยิ่งใหญ่ที่เรายังรำลึกถึงพระองค์ท่านในความดีของท่าน
และจุดตรงหน้าโครงการพระราชดำริที่เขาค้อเนี่ยนะครับ เราจะมีจะมีการ ร้องเพลงนะครับแล้วก็ถวายคำอาลัยพระองค์ท่าน
และจะมอบภาพพระราชทานที่องค์มนตรีท่าน ขอมานะครับให้ทุกคน
วันนั้นก็จะมีพวกดาราศิลปินมาร่วมงานกับเราเยอะหลังจากนั้นก็จะมีมวยโลกครับ
ก็หลังจากพักผ่อนช่วงปีใหม่เสร็จนะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบหกมกรามีนัดกัน
ไปร่วมกันเป็นศักดิ์ศรีพยานแห่งความยิ่งใหญ่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดง ยอดมวยถิ่นช้างใหญ่ ประชิดทิมหมัดอัตบันหน้า เขาคือเชอรี่ดวงใจพ่อ บุกปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าพญา
คาย ล็อกแน่นพุ่งเสียบ เขาคือสายันเล็ก สายันยิม ครับมวยรองคู่เอกเราวันนี้ครับฝ่ายแดงครับเชอรี่ดวงใจพ่อชื่อแสนลักษ์งามยิ่งอายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว เก้าสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ หกสิบสี่ ครั้ง แพ้ ยี่สิบ สี่ ครั้งเสมอสาม ครั้งครับ โอ้ยลุ้นมวยเหงื่อแตก หมดเลย ครับ ครับผม
ว่าต่อพี่ อ่า ครับ อ่า ฟอร์มข้างหลังนะครับ แพ้โตโต้ต่อท่าวัด ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินสายันเล็กสายันยิม ชื่อเกียรติศักดิ์คำพาจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบสี่ ครั้ง แพ้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนจูมง ปกรณ์พรสุรินทร์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่กับคุณพ่อนะครับสายันยิมที่ท่าบ่อหนองคายครับไฟล์นี้ครับ
มุมน้ำเงินครับขออภัยครับซ้อมอยู่ที่ท่าบ่อหนองคายนะครับ
เคยชนะมาแล้วสองครั้งนะครับในการเจอกันกับเจ้าเชอรี่
ส่วนเชอรี่เองก็ซ้อมที่สุรินทร์นะครับ มีวังไพรครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่

ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
เมื่อกี้ประกบกันกลางเวทีนี่เห็นเลยนะครับ
มุมแดงใหญ่กว่าชัดเลยครับลูกหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้วันนี้มวยของเรานี่ได้แชมป์คนใหม่ไปแล้วครับ ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชเป็นแชมป์รุ่นไลท์เวทครับ ที่ว่างไปครองของไทยรัฐครับ ทำเงินก็มีป๋าเอ็นแล้วครับป๋าเอ็นสายันยิมครับถอดมงคลให้กับเจ้า
ชมครับนี่เป็นรองคู่เอกแล้วนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณเสาร์ยี่สิบสี่ธันวาคม
สองคู่ที่ผ่านมาครับมาวินพุ่มพันธ์ม่วงแพ้คะแนนเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิม
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชชนะคะแนนทายาทแถมบางไทรได้แชมป์ยอดมวยไทยรัฐรุ่นไลฟ์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
รองผู้เอกครับเชอรี่ดวงใจพ่อแดงนะครับสายันเล็กสายันยิมน้ำเงินหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่ากัน
แดงนี่ได้ช่วงเลยแต่ ซ้ายสวย เลยเนียนตาเลยแข้ง ซ้าย สวยงาม
ช่วงชกได้เปรียบฝีมือจัดจ้านครับเชอรี่ ดวงใจพ่อ แม่ถ้าความ
ถ้าคงเส้นคงวานี่แดงนี่ยอดมวยเหมือนกันนะพี่ป่านะ นะ อ่า
แฟนที่ดูไทยรัฐทีวีจนจำได้มั้งไอ้วันที่ไอ้ยอดเพชรสำเร็จนะ
ที่มันล้มไปแล้วเตะโดนน็อกอะโดนไอ้เจ้าเพชรสำเร็จน็อกนี่เชอรี่
ไปไกลแล้วโอ้ตีนขวาคืนมาสวยงามครับสายันเล็ก
ยอดฝีมืออีกคนนึงแล้วครับถอดใจหรือเปล่า

แดงออกตีนซ้ายเต็มก้านคอน้ำเงินโต้ขวาเต็มก้านคอคืนเหมือนกัน
คู่นี้ถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องฝีมือมวยก็หลักเหลี่ยมตัวอยู่กับฝ่ายแดงนะ
ลูกเสียดสีมั่นคงยืนระยะไปปลายดีแล้วก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
ถ้ารับแข้งซ้ายเยอะบ่อยก็มันก็ไม่ดีนะ
คู่นี้เคยเป็นโจทย์เป็นจำเลยกันมาก่อนนี่พี่ปา อืมพยายามโต้ตลอด ต้องเบียดนะ ไอ้เจ้าสายันนี่ต้องเบียด มานิ่งมารอมาแ

เชอรี่นะ เวลาโดนเจ็บๆแล้วหันหลังไง ชอบหันหลัง ก็มีส่วนเจ็บอะ ก็มันเจ็บอะใครจะทนไหวอะ
เอาล่ะค่อยๆขยับต้องเปิดเกมไปปลายนะอยู่ด้วยว่าการยืนระยะของเชอรี่จะมั่นคงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
นี่กับเพชรพนมรุ้ง สุดยอดครับต่างสายต่างศึกเจอกัน
น่ารักเชอรี่เชอรี่
ออกสวยเลยออกแล้วทิ้งทั้งหัวไหล่หมัดค่อนข้างจะคมนะมวยแบบนี้
มัดไม่หนักแต่คม มันจะคมได้ตลอดหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
สามยกก็คมแน่ กรรมการจากราชดำเนินนะครับ
เจอหมัดเจอหมัด ไอ้หมอนี่มันอยู่ที่การยืนระยะแหละครับ
เชอรี่ จริงๆแล้วมวยตัวนี้เป็นมวยที่จัดมาก
เรื่องของฝีมือมวยนี่ต้องยอมรับนะ
โดนแล้วไม่หันเหรียญขวางโดนแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็
ดีแล้วโอ้โหดักแทงอาวุธคมทุกอย่าง
เมื่อสักครู่สายเล็กนี่ขึ้นเต็มคางเลยนะครับ
แม่ถ้าซ้ายหล่นมานิดเดียวนี่ยุ่งเหมือนกันนะ
ก้านคอนี่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ

มวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับผ่านมาแล้วครับยกแรก
ภาพช้ายกแรกครับ โอ้โหทางด้านสายันเล็กนี่หวดแข้งขวาเข้าไป
กับเชอรี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าปลายคางเลยครับ
สายันนี่เตะเข้าไปครับ เกือบปลายคางเหมือนกันนะครับ
ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการมาแล้วครับสองครั้งสองคาครับ
ฝ่ายน้ำเงินครับสายันเล็กเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ถึงสองครั้งครับ
มุมแดงแพ้มาแต่วันนี้มาใหญ่นะพี่ชัยนะครับ
เคยมาโชว์ฟอร์มที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันนั้นถีบใครจนน็อกนะ
เพชรพดุง จอมถีบพลังช้างนะครับเอาเดี๋ยวดูล้างตาได้หรือเปล่า ครับเพชรพดุงต่อมินบุรี
แม่ถ้าวันนี้เชอรี่ดวงใจพ่อเอาชนะไม่ได้นี่
จะแพ้น้ำเงินสายันเล็กสายันยิมนี่สามครั้งติดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นไฟล์นี้นี่ต้องชกแบบละเอียดเลยตีนขวาถีบนำไปก่อน
รับแข้งบ่อยสะสมเยอะอาจจะยุบได้นะครับคุณผู้ชม

นี่วงในดูก็ได้เปรียบนะ
ดูดิจับเค้นเน้นสวยงามเหลือเกินครับเชอรี่
ถ้าสายันเล็กเดินเข้าไปถ้ากาดหล่นนิดเดียวครับ

เข้าไปเต็มเต็มเลย โดนแล้วไม่จำไง

ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำเลย

แข้งขวาเข้าไปทีเดียวนะลงเปเลยนะครับเชอรี่
โอ้โห ยกที่แล้วก็โดนนะ

ยังต้องนั่งอยู่ต้องนั่งอยู่ไม่ยอมลงเปย์ยังต้องนั่งอยู่
ชมภาพช้าเนี่ยโดนก้านคอ จิ้มหมัดขวาอีกหงายหลังเลย
ขึ้นก้านคอก่อนเนี่ยมันแรง ปะทะ นี่

ติดแขนก่อนมันปะทะเข้าไปไงติดแขนก่อนเต็มๆแล้วก็หมัด จิ้มเข้าไปติดแขน แล้วเจอ
หมัดเข้าไปที่หัวอีก
เนี่ยมันสถานเลยไง
แข้งสถานดินสะเทือนเรียบร้อยเลย

ใช่ บังแล้วมันสถานเนี่ยเอาไม่อยู่

ดวงใจพ่อไปในยกที่สอง
ชมอีกมุมหนึ่งโหเนี่ยเตะแล้วสถานยังงงอยู่ยังเมาอยู่
แล้วก็จิ้มขวาเต็ม
สีหน้าขึ้นมาอีกเรียบร้อยเลยครับหงายหลังตึงเลย
สวยสดงดงามครับพักสักครู่ครับ